เชื่อว่าคงจะมีอะไรใหม่ได้ทำอย่างแน่นอนนะคะ
ไปฟังเสียงสนยุคกันนิดนึงค่ะ
ดีครับดีก็ ดูกันไปครับ

คุยมาปีสามปีกว่าแล้วครับ
ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้นะครับ
ผมรู้สึกว่าถ้าเราทำวันนี้ให้ดีที่สุด
เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ดีเอง
ถ้าเราถ้าแบบเราเข้าใจกันวันนี้มีอะไรเราคุยกันเคลียร์กัน
มีปัญหาอะไรเราต้องหันหน้าคุยกันอะไรอย่างนี้มันก็คงแบบไม่มีปัญหาในอนาคตนะครับ

โอ้โหสุดยอดเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวรอพร้อมก่อน
อาจจะมีการเปิดตัวพร้อมกันอย่ามองเป็นเรื่องว่า
ไม่ให้เกียรติผู้หญิงอะไรแบบนี้นะเขาอาจจะไปคุยกันมาแล้วก็ได้

เขาอาจจะยังไม่อยากเปิดตรงเปิดตัวอะไรแบบนี้หรือเปล่าเนาะความเป็นส่วนตัวนะ

ลูกไม้หล่นใต้ต้นดังตุ๊บแน่นอน

แต่เนี่ยสายตาหยุดโฟกัสอยู่ที่ลูกชาย
ใช่ลูกชายของพ่อดูค่ะน้องเอ็มสันเพชรนะคุณผู้ชมตอนนี้อุ้ยโตเป็นนุ่มแล้วว่ะ
คืออย่างนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะมีภาพลูกชายน้องเอมเนี่ยของคุณดูเนี่ยเขาถ่ายภาพนิตยสารให้แฟนๆอย่างเราๆได้ติดตามกันเรียกได้ว่าถูกใจพี่ป้าน้าอา
แฟนแฟนบันเทิงไทยรัฐมากถือว่าเป็นการชิมลางงานในวงการบันเทิงของน้องเอมเลยก็ว่าได้
ซึ่งล่าสุดเรามีโอกาสได้เจอตัวพ่อดูเนาะก็เลยขออัปเดตข่าวคราวของลูกชายซะหน่อยเดี๋ยวนี้ไม่อัปเดตเรื่องพ่อดูแล้ว
อัปเดตลูกไปเลยจ้าเพราะว่าลูกเขามาแรงจริงถามว่าจะมีโอกาสได้มาชิมลางงานแสดงไหม
เพราะว่าคุณพ่อก็อยู่ในวงการบันเทิงอะเนาะซึ่งคุณพ่อเองก็บอกเลยนะคะว่า
ถ้างานแสดงเนี่ยลูกชายจะต้องฝึกทักษะอยู่พอสมควร
แต่ถามว่าชอบไหมลูกชายก็บอกว่าสนใจอยู่เหมือนกัน
แต่ในฐานะคนเป็นพ่อก็ไม่อยากจะกดดันไม่อยากจะคาดหวัง
อยากให้ลูกชายลองด้วยตัวเองตอนนี้น้องเนี่ยเรียนใกล้จะจบแล้ว
ในเดือนพฤษภาคมนี้อ้าวเราไปฟังข่าวดีกันหน่อยค่ะ

ถ้าเป็นงานการแสดงเนี่ยจากที่ที่ผมเจอมาเนี่ย
เขาต้องฝึกทักษะอีกพอสมควรเลย
เพื่อเพื่อให้ได้ ทำงานได้ดีกับ กับมืออาชีพเขาก็สนใจครับ
แล้วเขากำลังพยายามพยายามฝึกอยู่
ผมว่างานทุกงานจะในจะนอกวงการ

ขึ้นต้นว่าอะไรที่คุณยังไม่เคยทำแล้วมันเป็นสิ่งดีนะ

มันเป็นโอกาสมันเป็นสิ่งที่ท้าทาย
แล้วก็ควรจะทำด้วยครับถ้าถามว่าเด็กทุกคน
ผมจะเชียร์ให้ลองทำครับลองทำเพื่อหาว่า

เยี่ยมจริงเป็นคุณพ่อยุคใหม่
ที่แบบว่าไม่กดดันลูกปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ
ให้เขาค้นหาสิ่งที่เขาชอบจริง

อะไรอะ

ถามใครพ่อเธอ สองสอง

อันนี้นานแล้วนะเขายังฉายแววหล่อนะตอนนี้หล่อขึ้นกว่าเดิมอีกอะ
อันนี้เป็นฟุตภาพฟุตภาพตอนนี้หล่อกว่าเดิมเยอะมาก